ดูเหตุการณ์นี้บ้างคนร้ายบุกเดี่ยวไปใช้มีดปล้นร้านทองในห้างโลตัสมหาชัยนะคะ
ก็คว้าไปได้ยี่สิบสองบาทรวมมูลค่าทองกว่าเจ็ดแสนบาทเลยนะคะ
ปรากฏว่าพอก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยคือจับภาพเหตุการณ์ตั้งแต่ที่เขาเริ่มก่อเหตุได้ด้วยนะคะ

ในห้างโลตัสมหาชัยนะคะที่
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ จะเห็นผู้ชายรูป
อัศวินธรรมชาติ
แรกเดินผ่านเข้าไปสวมเสื้อแขนยาวสี
น้ำเงินสวมหมวกไหมพรมคลุมใบหน้ากระ
ดข้ามเคาน์เตอร์ค่ะแล้วใช้

นะคะว่าพอเดินผ่านกล้องไปสักพักคือพนัก

มาร้องขอความช่วยเหลือพี่

นะคะแล้วคนร้ายค่ะก็เลย

ทองรูปภัณฑ์รวมน้ำหนัก ยี่สิบสอง บาท
คิดเป็นมูลค่าแล้วเกือบเจ็ดแสนบาทใช้

ยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีขาวแดงไม่ติด
แผ่นป้ายทะเบียนซึ่งจอดเอาไว้ด้านหน้าห้างแล้วขี่
หลบหนีไปเลยนะคะ พูดกับน้องอยู่เลยมาซื้อสร้อยให้เมียเขาแน่เลย แล้วเขาก็กระโดดเข้ามาเลย เพราะว่าหนูจำได้เขามาแล้วรอบหนึ่งเมื่อวาน คุยค่ะเมื่อวานเมื่อวานคุย สองคน เขามาคุยกับเราเลย น้องจำได้ใช่ไหม จำได้เลยโอเคโอเค ไม่ใช่ต่างด้าวไม่ใช่ค่ะคนไทย นายทอง
พันธ์ภูวงพกาคนขับรถจักร

ไม่ทันจริงนะคะเนี่ยไปคุย
กับวินมอเตอร์ไซค์หน้าห้างหน่อยค่ะ ผมก็ตกใจอะไรวะ เนี่ย พอเขาบอก พี่พี่ช่วยด้วยช่วยร้านทองร้านทองอะไร ผมก็เลย เห็นมันวิ่งไปทางนู้นมันขึ้นรถได้
ตอนนี้ค่ะตำรวจเขาก็เร่ง

อัศวินธรรมชาติ

นี้นำตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดด้วย